ไปกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากนัก

ห้าสิบ ไฟล์ชนะ สามสิบ ไฟล์แพ้

Of the blue corner from นคร
ชสีมา Province and his

Loses. Let's hear for เอกอำนวย.
ชอโชคอำนวย

สิบสาม ไฟต์ชนะ ห้าสิบสอง ไฟต์แพ้
ยี่สิบเอ็ด ไฟต์ครับ Fighting out the

วีรชัย สิงหเดชาจิม
เราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของรายการ

ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ

จะเจอกับเอกอำนวยชโชคอำนวย
ครับ คู่นี้เจอกันในพิกัด หกสิบสาม กิโลกรัม

นายชายางกูลทวินลำครับ
จากอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา สูงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ
ฟอร์มล่าสุดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับจากค่ายมวยต่อศิลาชัย
ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับวีระชัยครับนายสุบินเพชรประโคน
จากอำเภอปะโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์วัย ยี่สิบห้า ปีครับอายุอานามห่างกันถึง เก้า ปีครับ
ฟอร์มหลังครับแพ้สองชนะหนึ่ง จากค่ายมวยสารพียิมครับ
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับเอกอำนวยนั่นก็คือ บักสามโอต้นตำรับครับโอโรโนพอเมืองอุบลครับ
ล่าสุดเพิ่งจะต้องบอกว่าชกย้อนยุคครับพี่อ้นครับ
ย้อนอดีตครับกับโลดนรงค์ดาวแปดริ้วหรือว่าไอ้ซ่าครับหรือว่าจ่าซ่า
เอาละครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับ

สูงยาวกว่าครับทางด้านวิราชัย

หนักแรงและไว้ใจได้ครับอยู่ที่ทางด้านเอกอำนวย
เอกอำนวยนั้นเป็นมวยหมัดศอกคมครับ
เขาก็ดูประสบการณ์เหนือกว่าแต่วิราชัยนั้นได้สดครับ

ล่างสลับบนอยู่แล้วครับสไตล์ของทางด้าน
เอกอำนวยครับสลับแทงซ้าย
วีรชัยนั้นระบบป้องกันตัวยังดีอยู่ครับ
เกมมวยนั้นซ้ายวัดระยะทำลายจังหวะของวีรชัย
ชัยเสียบด้วยเขาขวาเลยครับแม่ดื้อเลยครับ

โอ้ยนี่ครับจังหวะเผลอไม่ได้ครับ
เอ้าทันกันเลยครับจังหวะก้านคอ
โอ้โห เกมโดยฟันศอกซ้ายนะครับ
เจอศอกขวาของวีรชัยสวนเอาละครับ
ใจน้องไม่เกรงรุ่นศักดิ์ศรีรุ่นพี่

เป็นมวยที่มีจังหวะวางแข้งตะวัดก้านคอได้สวยครับวีรชัย
เคยตะวัดเตะก้านคอกัปตันเคนนฤภัยมาแล้วนะครับ
วันนั้นทำเอากัปตันเคนขาสั่น

ความเก่าของกัปตันเคนก็เอาตัวรอดมาได้ครับ
แล้วก็เป็นฝ่ายชนะวีรชัยไป โอ้โหศอกขวาของวีรชัย ลุยต่อครับเอกอำนวยโอ้ย แม่ดื้อ โอ้ย
เจอแข้งขวาอีกแล้วครับ พยายามจะเกี่ยวแล้วคืนแล้วครับวีรชัยพยายามเข้ามาเอกอำนวยพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา มาครับพยายามจะโต้ทุกเม็ดครับ เผลอไม่ได้ครับ
แกมีหมัดกับศอกครับเอกอำนวย สุชัยพยายามจะเบียดพยายามจะทวงคืนเลยครับ ศอกซ้ายและเสียบขวา
เกมมวยนี่ครับแกกดแขนรุ่นน้องอยู่เลยครับ แม่เผลอไปแป๊บเดียวครับ
ซ้ายนี่แหวกกาดครับ แข้งขวาของวิรชัยเกี่ยวมาคืนด้วยแข้งขวา ดูครับนี่ ครับจังหวะศอกแบบนี้แหละครับ โอ้ยพยายามจะเคาะลำตัวสลับ ใบหน้าครับ โอ้ย

โอ้จังหวะสองของแกนี่อันตรายจริงๆครับเอกอำนวย

วางด้วยขวาครับเกี่ยวโอ้โหเสียหลักล้มลงไปครับ
สุรชัยพยายามจะเน้นที่แข้งขวา
ไม่อำนวยมาทิ้งด้วยหมัดซ้ายทิ้งด้วยหมัดซ้ายอีกแล้วครับ

โอ้มาแต่ละทีแต่ละชุดครับ
วางด้วยซ้ายครับสุชัยฟันด้วยศอกขวาเกี่ยวแล้วคืน
จะขวาในครับแทงเข่าขวาเลยครับ
อาศัยกระดูกประสบการณ์แล้วครับหมดยกที่หนึ่งครับ
พาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับเวทีมวยมนตรี
ติดตามชมกันได้ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
ดูกับภาพช้าๆจังหวะตวัดก้านคอของเอกอำนวย

โอ้โหนี่ครับจังหวะนี้แหละครับ

กระแทกซ้ายมาก่อนครับแล้วก็ปักด้วยศอกซ้ายตามเข้ามา

มีลูกหลอกลูกจริงเลยครับดูครับ

ซ้ายตัดลำตัววิชัยคืนด้วยศอก

โอ้รอสวนอยู่แล้วครับศอก

กำลังจะตีตื้นขึ้นมาดีๆเลยครับวีรชัย

โอ้อำนวยแกรวบเลยครับ

คืนขวาอีกทีเกี่ยวได้ครับ
พยายามจะตัดมาไม่ลงครับ
โอ้โหนี่แหละครับศิลปะมวยไทย
วิชามวยไทยโอ้ย หมัดขวาครับ
โอ้แล้วฮุกขวาครับตบเข้าใส่ครับ
หล่นเลยครับ เต็มเต็มกรามเลยครับ

จังหวะลอยหน้าลอยตาครับ
แล้วก็ปิดฉากครับทางด้านเอกอำนวยชโชคอำนวยครับ
เอาชนะน็อกไปในยกที่สองครับดูครับจังหวะแรกครับ
นี่ครับศอกซ้ายสั้นครับ
อาวุธมวยอื่นเนี่ยแทบจะไม่ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นรองเลยครับ
โอ้โหแต่ดูครับจังหวะคมกว่าครับ
จิ้มลำตัวหลอกครับแล้วขึ้นบนเลยครับ
ล่วงทันทีครับนี่ครับ
ซ้ายแห่ลำตัวกาดตกปุ๊บนี่แกขึ้นเลยครับ
โอ้โหเก่าจริงครับทางด้านเอกอำนวย
ปิดฉากไวไปในยกที่สองครับ
เอาละครับ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
It's time for Fighter Prize. สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน No prize ปุ๋ยโฟร์แมน Ladies and gentlemen, the winner by way of technical knockout is
เอกอำนวยชอโชคอำนวย
คุณผู้ชมครับสำหรับตอนนี้พักสักครู่เดียวนะครับ
เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อกับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์